ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ร้านบะหมี่อโศกร้านเล็กๆริมทางที่ขึ้นแท่นร้านเด็ดขายดีสุดๆในย่านนี้เลยก็ว่าได้
ว่าแล้วก็ไปคุยกับลุงจันทร์กันต่อว่ากว่าจะได้ตำแหน่งนี้มาครองต้องทำยังไงกันบ้าง
เอาล่ะบุกมาดูกันแล้วนะครับว่าส่วนผสมของลุงมีอะไรบ้าง
เอาเริ่มน้ำซุปก่อนเลยลุงครับ น้ำซุปครับมีไอ้เครื่องยาจีน
มีข้าวโพดมีไอ้เยอะแยะหมดเลยมีรากบัวด้วยลูก
มีข้าวโพด มีรากบัว รากบัว แล้วก็ไอ้พวกเครื่องยาจีนประมาณสิบกว่าอย่างลูก
เครื่องยาจีนสิบกว่าอย่างนะครับที่เมื่อกี้อยู่ในถุงใช่ไหมครับ
มีน้ำผึ้ง เป็นส่วนผสมลงไป น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งไปด้วย
ครับผมอันน้ำผึ้งนี่มันช่วยอะไรทำความหอมความกลมกล่อมหอมกลมกล่อม
แล้วก็มีความหวาน อันนี้อันนี้คือเคล็ดลับนิดนึง
เคล็ดลับเลยนะ แล้วเราใช้กระดูกส่วนไหนครับ เคล็ดลับนิดนึง
ต้มมาจากบ้านก็ประมาณสี่ชั่วโมงลูกก็มาต้มนี่อีก

เส้นนี้ก็ สั่งพิเศษมาลูกตัวนี้ไม่ได้ทำเอง
แต่สั่งพิเศษ แต่ไม่ไม่มีขายในตลาด อ่า อ๋อไม่มีขายในตลาดด้วย
ครับ เหนียวนุ่มต้องใช้เวลาลวกนานไหมกว่าจะเหนียวนุ่มเนี่ย เหนียวนุ่มครับลูก ตัวตัวนี้มันอยู่ที่เส้นของบะหมี่มันจะไม่เท่าไหร่ต้องใช้น้ำน้ำมีร้อนนิดนึง ต้องร้อนนิดนึง น้ำต้องร้อนต้องเดือดเลย แล้วก็เส้นไปลวกมันไปนะฮะ
แล้วก็ เกี้ยวนี่ เด็ดเลยลูก เกี้ยวนี่ สูตรเด็ด
ตัวนี้จะมันมีส่วนผสมของน้ำผึ้งเหมือนกัน
ลูก ในเนื้อหมูลูกเป็น อ่าในเนื้อหมูอย่างนี้เหรอ
ต่างต่างเข้าไปนิดนึง น้ำผึ้ง หอมหอมมากเลย โอ้น้ำผึ้งตัวนี้ทำให้ เนื้อเนี่ยนุ่มแล้วก็หอมนะครับผมอ่ามีเกี๊ยวแล้วมีอะไรหมูแดงหมูแดงหมูแดง
หมูแดงหมูแดง หมูแดง หมูแดง หมูแดงหน่อย ทำยังไงหมูแดงเรา
ลูก เอาไปแช่ตู้ หมักได้สามวันแล้วมาทำอะไรต่อ
เย็นไว้ช่องเย็นไว้ลูก จะเย็นไว้แล้วก็วันที่เราจะมาแช่ตู้เย็นไว้อ่าแล้วไงต่อครับ
ทำแล้วก็ออกจากช่องเย็นมา ทิ้งไว้สักพักนึง อ่าฮะ อ่า
เราเข้าเครื่องไอ้หม้อหม้ออบเราเลย ตัวหน้าโลก ใช้หม้ออบนะ
ตัวอบที่เป็นถังนะลูกนะ อบ ประมาณยี่สิบนาทีลูกอบเลยเอาไปอบ
ดูไฟว่าความแรงความอะไรของมันหน่อย มันจะไม่ไหม้ ครับผม ได้เนื้อที่แห้ง
แบบนี้แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมลงตัวพอดี นุ่มมากเลย
ล่ะเอาล่ะเรารู้ส่วนผสมหลักๆทั้งหมดนะครับนุ่มมาก
ตอนนี้ต้องชิมแล้วลุง ให้ผมชิมหนึ่งที่บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง โอเค

นี่บะหมี่หมูแดงเจ้าดังของแยกอโศกนะครับผมมาเลย

ปกติเหมือนเดิมลูก เท่ากันเท่ากันหมด เหมือน

เดี๋ยวขอชิมหมูแดงก่อนแล้วกันนะครับ
นุ่มมากมากที่ลุงบอกจริงด้วย แล้วก็หอมด้วย หอมเครื่องต่างๆนะ นุ่มนะลุงนะ ครับ
มันซึมซับเข้าไปในเนื้อหมูหมดเลยเนอะ ใช่ลูกเอาหมูกรอบนิดหนึ่งได้ไหมลูก

เส้นก็มีความเหนียวนุ่มนะครับผมอ่าเกี้ยวที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เลย

มีเนื้อหมูเยอะมากมากเนื้อหมูมีความหอมมีความหวานด้วยแล้วก็นุ่มมากด้วย
ส่วนแป้งเกี้ยวนี่ก็บางจริง บางฮะลูกบาง
น้ำซุป น้ำซุปหอมแล้วก็หวานมากมากนะครับผม
นี่คือเมนูที่ตั้งชื่อกับทางร้านเลยอย่างนี้จานเท่าไหร่เนี่ย หกสิบ

บาทนี่คือมีทุกอย่างเลย มีหมูแดง มีเกี้ยวหมูหมูกรอบ แล้วก็มีเส้นพร้อมน้ำซุปด้วยหนึ่งถ้วย ทุกอย่าง หมูกรอบครับ
ครับผมจะทานแบบน้ำก็ได้เหมือนกัน ได้ลูก

ข้าวหมูแดงหมูกรอบลูก อันนี้เมนูเสริมมา ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
เมนูเสิร์ฟของทางร้านเพราะเรามีหมูแดงหมูกรอบเป็นของดังอยู่แล้วใช่ไหม
ผม เราก็เลยมีข้าวมาด้วยนะครับผม ข้าวหมูแดงหมูกรอบในนี้จะมีเป็นในน้ำลาดที่ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนยังไงไม่เหมือนยังไง เพราะเรามีส่วนผสมที่ว่าอย่างว่าแหละลูกเป็นน้ำผึ้งที่ส่วนผสมลงไปด้วย
มีน้ำผึ้งใส่ไปด้วยนะฮะ เออมีความหอม มีความหอมพิเศษ นะฮะ ครับมันจะหอม หอมหอม ครับ ตัวนี้จะหอม
มันหวานแบบไม่หวานจี๊ดอะ มันหวานกลมๆอะเหมือนมันค่อยๆซึมความหวานเข้าลิ้นไปเรื่อยๆอ่าไม่หวานมากลูกไม่หวาน
ใช่ ส่วนเนื้อหมูก็นุ่มเหมือนเดิมเลยอย่างนี้ชามเท่าไหร่ หกสิบบาท หกสิบบาทครับลูก
บาท ห้าสิบบาท หกสิบบาทครับ เท่านั้น ที่นี่ขั้นต่ำเริ่มต้นชามเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาทแพงสุดคือ เท่านั้นเอง
มีสองราคา ห้าสิบบาทกับหกสิบบาท ถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่านะ เราก็เป็นคนต่างจังหวัด สองราคา หกสิบบาทลูก
ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในกรุงเทพครับแถมเลือกทำเลที่ตั้งอยู่กลางใจอโศกตรงนี้เลย
เรียกว่าคนหนุ่มคนสาวทำงานตรงนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแต่รู้จักหมดเลย รู้จักหมดลูก
รู้สึกไงบ้างครับ มีความภูมิใจว่าเราเป็นไอ้คนบ้านนอก ที่เข้ามาในตัวกรุงเทพเนี่ยมัน อืม
มันทำให้ภูมิใจมากๆเลยลูกที่มันแบบมีอะไรอร่อยๆให้คนได้ทาน
ทำให้คนเมืองเขายอมรับเราเนอะ ซึ่งคนต่างจังหวัดแต่มีของดีอยู่ในมือ ใช่
ใช่ครับ เอามาบอกให้เขารู้ว่าของคนต่างจังหวัดเนี่ยก็มีดี ก็มีดีเหมือนกัน
มีทั้งคนจีนฝรั่งญี่ปุ่น เยอะมาก ต่างชาติเยอะด้วยเนอะ

เปิดห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ
โมงเย็นถึงสี่ทุ่มแต่ส่วนใหญ่จะหมดก่อน

แต่บะหมี่เรามีเยอะ บะหมี่มาเยอะเตรียมมาเยอะ
บะหมี่วันหนึ่งเราเตรียมกี่กิโล สิบสี่โลลูก

หมดก็ปิด ปิดเลยเก็บทยอยเก็บเลย

ใครอยากจะมาทานบะหมี่ร้านลุงเนี่ยร้านตั้งอยู่ที่ไหน

สี่แยกอโศกติดกับปั๊มเชล ติดกับปั๊มเชล
ทางวิ่งออกนอกเมือง ออกนอกเมืองใช่ครับ
สามารถมาทานได้ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ ได้ได้ได้ทุกวัน
ยกเว้นวันอาทิตย์ อ่าโอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณลุง
มากๆเลยครับผม ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ เส้นแบบไทยๆไปแล้วสองเมนู

ทานราเมนสไตล์ญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ซึ่งถ้าใครที่เกาะติดกระแสโซเชียลแบบเหนียวแน่น
จะเห็นคนแชร์ราเมนสไลเดอร์เต็มหน้าฟีดกันไปหมดแหมเห็นแบบนี้
เล่าเส้นเป็นเรื่องจะไม่มาชิมก็กลัวจะตกกระแสไปสักหน่อย เพราะฉะนั้นเราไปพิสูจน์กันว่าของจริงน่ะเจ๋งแค่ไหน
สวัสดีครับคุณเล็กครับ

เมงค่ะ นากาชิราเมงมาจากญี่ปุ่นเลย

แล้วก็เวลาที่ญาติพี่น้องเข้ามารวมตัวกัน
แล้วก็จะทานกันตอนนั้นค่ะ

เราก็เลยเอาจุดเด่นตรงนี้มาทำในประเทศไทย

ประเทศไทยเนี่ยร้อนทุกทั้งปีใช่ไหม
ประมาณนั้น ถือว่าเป็นราเมงหน้าร้อนทั้งปีเลย

ผมพูดถึงร้านนารุโตะราเมงกันบ้างดีกว่านารุโตะราเมงนี่

ทางเจ้าของร้านบอกว่ามันเป็นชื่อที่มันคุ้นหูคนไทยอะค่ะนารูโตะ
แล้วคนไทยก็จะนึกถึงว่าเออเป็นการ์ตูนนารูโตะ

เอ่อตั้งแต่ต้นปีที่แล้วค่ะ
ต้นปีแล้วก็ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้ว

อยากรู้แล้วว่าอร่อยหรือเปล่าหรือว่ามีดีแต่หน้าตา

เพราะเชฟฟางเขารอปรุงเมนูเส้นให้ทานกันแล้ว
ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องจ้า
สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
สวัสดีครับเชฟ สวัสดีครับพี่น็อตสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ

เตี๋ยวนะครับเข้าครัวปรุงเส้นกับเชฟฟานะครับ
เชฟฟางผู้ที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้จากการทำอาหารสุดแสนอร่อย
ที่คุณเองก็สามารถทำได้ที่บ้านครับผม

เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ

ถูกต้องครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มการย่างไก่
ใส่เกลือพริกไทยบนไก่ก่อนนะครับ
ใส่น้ำมันนะครับลงไปนิดนึง
ที่มีทานกันมาตั้งแต่สมัยโรมันกันเลยทีเดียวนะครับ

แต่เรื่องอื่นเราไม่รู้สักเรื่องเลย

ใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยในอันเดียวนี่แหละ อืม

สามารถใช้แทนกะทิหรือครีมก็ได้

และพิเศษยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้

เรียกว่าใช้ง่ายสะดวกสบายแถมใส่แล้วทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อมและมีมิติมากขึ้นนะครับ
เชฟมืออาชีพอย่างผมเนี่ยนะเลยต้องมีติดไว้ในครัวไม่เคยขาดเลยครับ
พอเราได้ความข้นแล้วมันรสชาติมันเข้ากันแล้วนะครับ
เราก็จะใส่เนยไปตอนสุดท้าย อันเนี้ยมันจะทำให้มันเงามากยิ่งขึ้น
เชฟครับผมว่าเมนูนี้เนี่ยนะครับอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นหอมมันมากเลยนะครับ
เพราะว่าเจ้าเนื้อซอสเนื้อซุปตัวนี้เนี่ยนะครับ

พอทานเข้าไปแล้วก็ได้รสชาติแล้วก็กลิ่นของนมเบาด้วยครับ
ส่วนยอกกี้กับเนื้อไก่ที่ใส่ลงไปเคี่ยวกับซุปเนี่ยครับ

เก่งจริงเลยไม่เคยทำให้ผิดหวังสักครั้งเดียว
สวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์